คุณผู้ชมเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะ

เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดบุรีรำ
เมื่อช่วงกลางดึก ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ
บ้านหลังนี้พ่ออยู่กับลูกสาวสองคน
คนหนึ่งเก้าขวบคนหนึ่งเจ็ดขวบ
แล้วแม่ของเด็กก็เป็นอดีตภรรยา
วีดีโอคอร์คุยกับลูก
แล้วพ่อเหมือนกับชะโงกหน้าไปเห็นว่ามีผู้ชายคนอื่นอยู่กับอดีตภรรยาของตัวเอง
โมโหเห็นว่าแบบเออมีแฟนใหม่อะไรแบบนี้
กดวางสายเอาขวดไปฟาดกับกำแพงเป็นปากฉลามอะ
จี้คอลูกสาววัยเก้าขวบ
ลูกสาวก็ร้องไห้ร้องขอชีวิต
แค่นี้ไม่พอไปเอาอีโต้เดินไปหาลูกสาวคนเล็กวัยเจ็ดขวบ
แล้วเอาไปแบบกดไว้ที่คอเด็กอะ

ดีนะที่ญาติเขาเข้าไปช่วยไว้ได้ทันอะ
แล้วก็ล่าสุดอาการของเด็กปลอดภัยแล้วนะคะ
ส่วนตัวพ่อก็ต้องควบคุมตัวไปดำเนินคดีนะคะ
เพราะว่าตอนก่อเหตุคือเมามากด้วย
หลังก่อเหตุก็ยังนั่งเมาอยู่ในบ้านนะคะ
นายมนตรีอายุสามสิบห้านะคะใช้มีดอิโต้ยาวห้าสิบเซนเลยนะ
เฉือนคอเฉือนหูลูกสาววัยเจ็ดขวบ
แล้วก็เอาขวดเหล้าแตกไปทิ้มคอลูกสาววัยเก้าขวบ
สาเหตุที่ทำก็อ้างว่าประชดภรรยาที่หนีไปกับผู้ชายคนใหม่
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านที่จังหวัดบุรีรำนะคะ

ตำรวจเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ควบคุมตัวนายมนตรีนะคะ
หลังก่อเหตุก็ยังไม่ได้หนีไปไหนเพราะว่ายังเมาอยู่

มีดอิโต้ก็ยังอยู่ข้างตัว
ขวดเหล้าขาวสี่ขวดดื่มหมดไปแล้วสาม

ก็ควบคุมตัวนายมนตรีไปสอบสวน
ส่วนอาการบาดเจ็บของลูกสาวคนเล็กวัยเจ็ดขวบล่าสุดปลอดภัยแล้วค่ะ
แต่ยังต้องรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนะคะ
คุณยายก็เฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดคุณยายนี่แหละที่เข้าไปช่วย
พี่สาวคนโตวัยเก้าขวบน้องก็โตพอที่จะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ
น่าสงสารมากนะน้องเล่าให้ฟังแบบนี้
คือหลังจากที่แม่ หนีไปมีแฟนใหม่เนี่ยนะพ่อเมาตลอดดื่มเหล้าเมาเกือบทุกวัน
วันเกิดเหตุคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนพ่อดื่มเหล้าเมาหนักมากจนคุมสติไม่ได้
พ่อชวนเธอกับน้องไปปีนเสาโทรศัพท์เพื่อที่จะกระโดดฆ่าตัวตายพร้อมกันสามคนน่ะ
ลูกสาวคนโตวัยเก้าขวบบอกว่าก็ไม่ได้ตอบอะไร แต่ถ้าพ่อชวนไปก็จะไปเพราะรัก
โอ้โห เด็กอะคุณภาคภูมิดูสิ
คือเนี่ยฮะหลายครั้งหลายหนเวลามันเกิดคดีลักษณะแบบนี้คือความจริงเด็กก็ไม่ได้อยากตายนะ

แต่ พ่อกับแม่บอกอะใช่ไหมพ่อกับแม่บอกอย่างนี้พ่อบอกก็รักพ่อถ้าพ่อชวนไปก็ไป
แล้วเนี่ยค่ะจังหวะนั้นแม่โทรวิดีโอคอลมาคุยพอดีคุยกับลูกสองคน

ใช่แล้วพ่อชะโงกหน้าไปดูที่หน้าจอโทรศัพท์ เห็นภาพแม่อยู่กับผู้ชายคนอื่นโอ้โห ยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ วางสายใส่เลย อืม
พ่อก็ตะคอกใส่ลูกว่าดีใจมากใช่ไหมที่ได้คุยกับแม่
น้องเขาบอกว่าเขายกมือไหว้ขอร้องพ่อให้หยุดนะ
จากนั้นพ่อไปเอามีดอิโต้ เดินไปหาน้องสาววัยเจ็ดขวบอะค่ะ ครับ
หลับอยู่ก็เอามีดเนี่ยกดลงไปที่คอของน้องคือกดแรงมากจนเลือดไหล
ลูกสาววัยเก้าขวบคนนี้บอกว่าร้องให้ยายมาช่วยแล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดนะคะ
ยายก็เลยเข้ามาช่วยพ่อก็เลยยอมปล่อยน้อง อ่า
น้องบอกว่ากลัวมากจริงๆแต่เด็กอะค่ะวัยเก้าขวบเองอะน้องเขาบอกว่าไม่โกรธพ่อเลยนะ
คือน้องเขารักพ่อมากพร้อมให้อภัยในสิ่งที่พ่อทำอะค่ะ ที่เห็นแม่โพสต์ว่า อยู่กับผู้ชายกินข้าวกับผู้ชายอยู่
ลงกับที่หนู พ่อก็เลยโยน ขวดเหล้า เข้าที่ปูนแล้วก็เอาขวดแหลมๆมาที่ตรงนี้หนูแล้วก็ แล้วก็บอกว่ายิ้มมากใช่ไหม

พ่อก็เลยบอกพ่อก็เลยไปเอามีดมาไว้ตรงนี้หนู

พ่อก็เลยไปลากขามา
แล้วก็มันก็นอนข้างกำแพง
ซ้ำๆแล้วก็แขน
จนเลือดตรงนี้
มันทำตรงนี้

เริ่มหายโกรธแล้วค่ะ น้องก็ รักพ่อ ทำไมถึงไม่โกรธพ่อ
สงสารเด็กมากคุณภาคภูมิครับ
ทีนี้ค่ะตัวพ่อเนี่ยนะก็รับสารภาพว่าทำร้ายลูกของตัวเองจริง
ที่ทำไปประชดภรรยาที่หนีไปมีแฟนใหม่
ก็ถูกแจ้งข้อหานะคะพยายามฆ่าผู้อื่น

พนักงานสอบสวนควบคุมตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดนางรองแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ

คือคิดอีกมุมหนึ่งนะ ถ้าวันนั้นแม่ไม่โทรมานะ
ป่านี้เดินขึ้นไปกับพ่อแล้วใช่อาจจะเกิดเรื่องสลดกว่านี้
นี่ยังโชคดีแม่โทรมา พ่อนี่อาจจะรุนแรงถึงขั้นจะปาดคอ
แล้วก็เฉือนคอลูกสาวคนเล็กไปแล้วเนี่ยแต่ยังดีที่มียายมาช่วยเอาไว้
ค่ะไม่งั้นไม่รู้เนี่ยพากันไปปีนเสาโทรศัพท์อะ
ถูกต้องเพราะน้องบอกว่าจะไปปีนกับพ่อแล้ว แต่แม่โทรมาก่อนไง

ขณะที่คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ลงพื้นที่ไปคุยกับยายที่ช่วยหลานเอาไว้
ความจริงแล้วต้องเป็นเหรนนะอืมอ่าเพราะว่าคุณยายบอกว่ายายเนี่ย
คือยายของพ่อนะยายของนายมนตรีที่ก่อเหตุ
ซึ่งมีศักดิ์เป็นทวดของเด็กหญิงทั้งสองคน
เด็กหญิงทั้งสองคนเนี่ยคือเหรนของเธอ
ยายบอกว่าเลี้ยงนายมนตรีมาตั้งแต่เด็ก
เนื่องจากแม่เนี่ยตายนะลูกสาวของเธอเนี่ยตาย
เธอก็ต้องเลี้ยงหลานคือนายมนตรีมาตั้งแต่เป็นเด็ก
มนตรีโตมาก็มีครอบครัวก็จะพาภรรยากับลูก
ระเวนไปทำงานรับจ้างตามที่ต่าง
ช่วงหลังสงกรานนายมนตรีกลับมาอยู่ที่บ้าน
แต่เมียไม่ได้มาด้วย ก็มากับลูกสองคน

วันเกิดเหตุนายมนตรีดื่มเหล้า
หรือว่าทางอะไรสักอย่างแหละยายบอก
แล้วก็เห็น เมียของตัวเองเนี่ย ที่ไม่ได้มาด้วยเนี่ย
อยู่กับผู้ชายคนอื่นก็เลยโมโห
เอามีดไปปาดคอลูกเธอได้ยินเสียงเรียก

หลังจากนั้นก็พาเด็กส่งโรงพยาบาล
ส่วนตัวนายมนตรีที่ก่อเหตุก็นอนอยู่ที่บ้านนั่นแหละ

เรื่องที่เมียของนายมนตรีเลิกไปนั้น
ยายบอกว่ายายก็ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไร
แต่ทั้งคู่ก็เลิกกันมาแล้วหลายครั้ง
แล้วนายมนตรีก็ตามไปง้อตลอด

กระทั่งมาเกิดเรื่องล่าสุดคาดว่านายมนตรีน่าจะเมา
แล้วทีนี้ก็เห็นเมียตัวเองเนี่ยที่ไม่อยู่ด้วย
อยู่กับชายอื่นด้วยก็เลยมาลงที่ลูก
แต่ยืนยันว่านายมนตรีไม่เคยตีไม่เคยทำร้ายลูกนะ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก
แต่เป็นครั้งแรกยายบอกว่าก็รุนแรงมาก ค่ะ
พอดีแม่เมียมันก็นั่นมา
มาแล้วมันก็เห็นเขาอยู่กับผู้ชาย

มันก็เลยโกรธว่าแม่มึงยังไม่รักพวกมึง

กูทำเกิดแล้วกูทำให้ตายก็ได้

มันก็เลยเอาลูกมันก็เลยตีคนใหญ่
คนใหญ่มันก็ไม่ค่อยตีหรอก

แต่ไอ้คนเล็กนี่นอนหลับอยู่มันลากไปเลย
มันลากไปตี

พาดคอเอาสองมือมันก็กดกดมีดลง

ลงพื้นที่มาพบเด็กแล้วก็ครอบครัวแล้วนะครับ

แล้วก็การดูแลเด็กในระยะต่อไป

จิตใจแล้วก็สภาพความเป็นอยู่
ทางผู้มนุยการโรงพยาบาลชำนิบอกว่า
สภาพจิตใจของเด็กในขณะนี้
ยังมีความวิตกกังวลกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ก็ไม่ถือว่าถึงขั้นเครียดมากนัก

ก็คือตอนนี้เราทำแผลเรียบร้อยแล้ว
รอใช้ยานะครับแล้วก็รอการติดตาม
ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็
น่าจะสามารถกลับบ้านได้นะครับ
ส่วนเรื่องทางใจเนี่ยเรามีพยาบาลสุขภาพจิตเด็ก
เข้ามาประเมินแล้วว่า

สามารถ อยู่ในสังคมได้ไหมนะครับ
ซึ่งตอนนี้เบื้องต้นนะครับ

ไม่ได้มีความเครียดมากนักนะครับ

ยังใช้ชีวิตกับคนทั่วไปได้ปกติครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านเกิดเหตุด้วยนะคะ

ญาติของนายมนตรีคนก่อเหตุนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาก็โตมากับนายมนตรีนะ

ก็ทำร้ายเข้ามาตั้งแต่เด็กด้วยอะค่ะ

เคยทำร้ายลูกด้วยค่ะ

แล้วไม่ได้ดั่งใจโดยเฉพาะเวลา

โอ้โห ก็จะชอบไปลงที่ลูกอะ

นายมนตรีเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะคะ
นิสัยก็ไม่ชอบทำงานค่ะ
เงินมาจากการทำงานก็จะเอาเงินไปซื้อเหล้าค่ะ

ภรรยาเบื่อก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ภรรยาทิ้งไป

นายมนตรีก็เอาแต่ดื่มเหล้า

แต่นายมนตรีก็ไม่มีท่าทางห่วงลูกที่ถูกทำร้ายนะ

ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่กล้าจะเข้าไปถามนะ